คนนี้เขาเป็นรุ่นน้องนะคะชื่อว่าคุณอาโลหนุ่มหล่อสปปลาว
วันก่อนนี้นะพี่ลาล่าแล้วก็น้องธัญญาเนี่ยเขาเดินทางไปทำบุญที่สปลาว
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำมาให้รู้จักนะฮะ
ซึ่งน้องรถเบ้นทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเรื่องชาวบ้านอยากรู้นักหนา
แล้วยังไงคะ โทรไปเลยเห รอ เออ สาย ตรงคุยกันเลยกับน้องธัญญา
บอกว่าสรุปแล้วอะไรยังไงคะใช่หนุ่มรู้ใจคนใหม่หรือเปล่า
ที่บ้านของคุณอาโล่นี่นะทำธุรกิจเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศ
แล้วก็อสังหาริมทรัพย์หนึ่งในหกของนครหลวงเวียงจันทร์
ที่สำคัญเขาเพิ่งจะโสดมาได้หกเดือน
อ่ากาดอกจันทร์ให้เลยนะคะ

นิสัยรวย
และทั้งคู่เนี่ยเขาเพิ่งมีโอกาสได้เจอกันค่ะ
เราก็ถามน้องนะคนคุยคุยกันคนโสดต่างคนต่างโสด

น้องบอกว่าอนาคตยังไม่รู้อาจจะใช่ก็ได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะน้องธัญญาก็บอกกับน้องรถเบ้นของเรามาอีกนะคะว่า
ส่วนตัวหนูนี่นะพี่ชอบผู้ชายทรงนี้อยู่แล้ว
อายุน้อยแต่มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำอย่างนี้
อยู่กับเขาแล้วเป็นไงไหมอยู่กับเขาแล้วหนูเขิน
ตาเล็กนิดเดียวเออนะคะ ต้องก็เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะจ๊ะ ถูก
แต่ถ้าเกิดว่าสารสัมพันธ์ข้ามขั้นมากกว่านี้เดี๋ยวจะมาเมาส์อีกทีหนึ่ง
พูดถึงน้องธัญญาไปแล้วพี่สาวคนสนิทลาล่า
เราก็มีข่าวมาเมาส์ให้ฟังเหมือนกันไม่รู้ว่างานนี้สาวลาล่าจะมีเนื้อคู่หรือเปล่า
น้องสาวมีคนคุยใช่ไหมส่วนพี่สาวเนี่ยเนื้อคู่มาจากจินตนาการอะไรหรือเปล่า
คือเรื่องนี้คุณผู้ชมเธอเล่าให้น้องรถเบ้นของเราฟังอยู่แล้วอุ้ยนะคะ
คืนก่อนฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไปว่าได้ไปเที่ยวเจองู
ไม่ต้องแล้วนายกไม่ต้องมีแล้ว
เที่ยวไปทำบุญคุณผู้ชมค่ะในฝันนี้นะมีคนพาพวกเธอเดินหลงเข้าไปในถ้ำ
แล้วก็ไปเจอกับงูใหญ่สีดำมันไม่ได้เลื้อยช้ามันเลื้อยมาอย่างไวเลย

ไม่ทันได้เห็นหน้าค่าตางูตัวเป็น

เดี๋ยวก่อนพี่แจ๊คอย่าเพิ่งไปตี

โบราณเขาเชื่อว่าจะเจอเนื้อคู่
เขาก็โสดอยู่ด้วยหรือเปล่า
งูตัวใหญ่สีดำแบบนี้อาจจะเป็นชายกำยำ
ร่างกายกำยำล้ำเลิศ

เอาเป็นว่าอะไรนะงูเลข๘
เลขแปดเออถ้าอยากดูเลขจริงเพราะพรุ่งนี้ทุกคนจะรวย